งขลากันข่าวนี้เนี่ยมีเรื่องของคนหายและความเชื่อปะปนกันอยู่
คุณตาเนี่ยอายุแปดสิบเจ็ดแล้วนะท่านนุ่งผ้าขาวม้าตัวเดียวออกจากบ้านไปครับ
ไปดูวัวที่เลี้ยงไว้นะฮะแล้วก็หายตัวไป
ครอบครัวเพื่อนบ้านหากันมาสองวันแล้ว
ยังไร้วี่แววครับคุณผู้ชมครับ ในช่ายปลดทุกข์ท่านนี้แหละฮะ
อายุแปดสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านหมู่สี่ตะบนควนโสอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาครับ
ท่านหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงของสิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
ผู้นำชุมชนเพื่อนบ้านทหารจากค่ายเสนานรงค์ช่วยกันออกตามหา
แต่ยังไม่เจอตัวครับ ทั้งนี้บริเวณรอบบ้านของคุณตาช่ายเนี่ยนะฮะ
เป็นสวนยางครับแล้วก็เป็นสวนปามมีหนองน้ำขนาดใหญ่หลายแห่งทีเดียว
แล้วก็เป็นพื้นที่ติดต่อกับทะเลสาบสงขลาด้วย นี่แหละฮะ
ชาวบ้านเจ้าหน้าที่เป็นร้อยครับมีสุนัขดมกลิ่นไปด้วย
เรียงแถวหน้ากระดานกันปูพรมเดินหาในพื้นที่กว่ายี่สิบไร่ฮะ
ครอบครัวกับลูกสาวของคุณตาจุดทูปห้าดอกกับเทียนเล่มหนึ่ง
ปักลงที่พื้นนะฮะตามคำทำนายของร่างทรง
เพื่อขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยเปิดทาง
ข่าวคนหายเข้าไปในป่าหรือหายที่ไหนก็ตาม

เฉลียวปลดทุกข์อายุหกสิบสี่ปีเป็นลูกสาวของคุณตานะครับ
เล่าบอกว่าบ่ายโมงวันที่สิบสองมีนาคมนะครับ
พ่อเดินออกจากบ้านจะไปดูวัวที่เลี้ยงเอาไว้
ห่างจากบ้านไปกิโลเดียวหนึ่งกิโลเมตร
ชาวบ้านคนหนึ่งแจ้งว่าเห็นคุณตานุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวครับ
เสื้อไม่ใส่ท่านเดินอยู่แถวนั้นแหละ
แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนเกือบเย็นนะครับ
ก็ไม่เห็นคุณตาอีกเลยครับคุณผู้ชมครับ
มาถึงท่อนที่เป็นความเชื่อแล้วครับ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
หลังจากจุดทูปขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขาเสร็จคุณผู้ชมครับ

คนที่เขาเดินหาคุณตาอยู่หลังหมู่บ้าน

แต่นี่วิ่งกันไปเนี่ยวิ่งกันไป

โอ้โหขนลุกนะฮะ

ผู้หญิงคนนั้นหายวับไปกับตาครับ

หรือเมียจะมาชวนตาช่าย
ไปอยู่ด้วยครับคุณผู้ชมครับ อืม

เขาจะต้องยาหมากยาภูนึกออกไหม

เมื่อกี้เขาบอกว่าตรงมุมนู้น
มีคนเห็นผู้หญิงอีกคนนึงเดิน
ใส่เสื้อสีเขียวน่าจะเป็นแก่มากกว่า

ใช่พาแกเดินอยู่ตอนนี้
นึกออกไหมบางทีเขาว่าเออเราจะเหยียบเขาแล้วนี่

กลับมาที่เรื่องของการตามหาคนหาย
คุณผู้ชมครับคือถ้านับแล้วนะ
รวมวันนี้ด้วยมันจะเข้าวันที่สามแล้วนะ

ครอบครัวของคนที่มีคนหายเนี่ยเขายังมีความหวัง
เดี๋ยวเช้านี้เขาจะปูพรมกันหาคุณตาช่ายต่อครับ
ขอให้หาเจอครับและขอให้ท่านปลอดภัยด้วยฮะ